คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คอนเสิร์ตการกุศลกันบ้างนะคะ
สำหรับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าสืบสารลูกทุ่งคู่ไทย
มรดกวัฒนธรรมของแผ่นดินค่ะซึ่งเป็นการร่วมมือกันนะคะ
ระหว่างกรมส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมร่วมกับอาจารย์อาจารย์ชนละทีทานทอง
นักแต่งเพลงชื่อดังพร้อมกับเหล่าศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงค่ะ
ซึ่งก็ได้จัดงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศลนี้ขึ้นนะคะ
โดยมีเหล่าศิลปินลูกทุ่งระดับแถวหน้าของเมืองไทยเข้าร่วมงานกันอย่างคับข้างเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่เอชายารุ่งสุริยาสลักจิตดวงจันทร์และมิตรมิตรชัยเป็นตัวแทนมาร่วมพูดคุยบนเวที
พร้อมทั้งร่วมโชว์การแสดงเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยอีกด้วยค่ะ บทเพลงพิเศษ
เพลงนี้ผมรับปากกับผู้จัดไว้ว่า
จะแต่งให้เป็นพิเศษเพราะว่าเป็นเพลงที่มีความหมายต่อแผ่นดินมาก
ชื่อเพลงว่าลูก ลูกทุ่งสู้ไทย ลูก
ทุ่งคู่ไทยในในรัชสมัยรัชกาลที่สิบครับ
ศิลปินเยอะมากครับ เยอะมากครับที่มาวันนี้คือส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเองนะคะ
ที่มาแถลงข่าวในวันนี้มีน้องมาเต้นมาโชว์ความเป็นไทย
แล้วใส่อัตลักษณ์ของความเป็นไทยเนี่ยลงไปในบทเพลงลูกทุ่งเยอะมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีก็ดีเครื่องดนตรีเนี่ยพ่อประยงเนี่ย
เรียบเรียงแล้วก็ร้อยดนตรีขึ้นมาใหม่เนี่ย
เพื่อที่จะสอดความเป็นไทยลงไปในเพลงลูกทุ่ง
เพื่อให้ให้โชว์นี้ออกมาเนี่ยครับนอกจากฟังเพลงเพราะแล้วได้ชมโชว์สวยด้วย
เสิร์ตสืบสารลูกทุ่งคู่ไทยมรดกวัฒนธรรมของแผ่นดินนะคะ
จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่สามและวันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ณหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปมอบให้กับมูลนิธิทันต นวัตกรรมนะคะ
ในพระบรมราชูปธรรมและสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมเองนะคะนอกจากจะได้ร่วมรับชมรับฟังบทเพลงเพราะแล้ว
ก็ยังได้ร่วมสืบสารเอกลักษณ์วัฒนธรรมของลูกทุ่งไทยด้วย
อยากจะให้เป็นผู้สืบสารวัฒนธรรมเหล่านี้
ถูกต้องแล้วนะคะร่วมกันสืบสารอนุรักษ์บทเพลงดีของไทยกันเอาไว้ด้วยนะคะ